เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูคลิปมันมีกล้องวงจรปิดผู้ชายคนนี้
แล้วเดี๋ยวจะเล่าถึงพฤติกรรมเขาว่าเขาไปอนาจารลวนลามผู้ หญิงหลายคนครับ
หนึ่งในนั้นเป็นคุณยายอายุแปดสิบกว่าปี จะไปข่มขืนเขา โอ้โห
แล้วไปทำร้ายร่างกายคุณยายด้วยนะฮะไปขึ้นคร่อมคุณยายทำร้ายร่างกาย
แต่นี่ผู้หญิงคนแรกที่โดนเป็นแม่ค้าขายหมู
เนี่ยกำลังยืนอยู่ตรงในร้านตัวเองแล้วดูข้ามถนนมาแล้วนะ

จังหวะนี้ฮะ นี่นี่นี่มาแล้วกอดเลย
อยู่จะไปกอดไปหอมไปจูบเขา
คือไปโอบเขาเลยแล้วกอดเขาอย่างแน่นเลย
พี่แม่ค้าคนนี้เขาพยายามดิ้นจนหลุด
แล้วนายคนนี้ที่ใส่เสื้อสีเหลืองอายุประมาณสี่สิบห้าปี
นายคนนี้เดินออกจากร้านไปซึ่งภาพเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมดูนะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตอนสายประมาณสักสิบเอ็ดโมงกว่า
พอผู้หญิงท่านนี้เขาดิ้นหลุด
ชายคนนี้ค่ะเสื้อเหลืองก่อนจะเดินจากไปส่งยิ้มหวานให้เขาอีกทีด้วยนะ
ไปก่อเหตุอนาจารย์บ้านอื่นอีกนะคะอีกหลายคน
เหตุการณ์หลังจากเหตุการณ์ของพี่ผู้หญิงคนนี้นะ
น่ากลัวน่ากลัวมากเพราะว่ามันเกิดขึ้นกับคุณยาย
คุณยายท่านนี้อายุ แปดสิบห้า ยายเพียรขาวเขียวค่ะ ไปหาคุณยายถึงในบ้าน
เข้าไปจะไปปล้ำยายแล้วคุณรู้ไหมตอนไปบ้านยายอะเดี๋ยวไปดูตอนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านยายเขาบอกว่าไปถอดผ้าถุงของยายออก
แล้วตัวเองก็พยายามถอดกางเกงจะข่มขืนยาย
ยายขัดขืนเนี่ยยายเล่าเนี่ยเนี่ยมันทำอย่างนี้อย่างนี้กับยายนะแล้ว
เหมือนกระทุ้งนะมันเอาเข่ากดเข่ายาย

คือเปิดประตูเหล็กหน้าบ้านไว้แต่คุณยายนอนที่ไหนรู้ไหมฮะ
เดี๋ยวเข้าไปดูนอนในมุ้งสีชมพู
ตรงนี้นะเนี่ยแล้วมันก็เข้าไปค่ะ
คือพยายามถอดกางเกงนะคะจะข่มขืนยาย

ยายบอกยายยังโดนชกท้องจนเจ็บด้วยค่ะ
ตอนที่มันเขามาเฮ็ดเนี่ยเฮ็ดจังไหนย้ายเนี่ย

วันนี้ที่ท่องที่เป็นเป็นซ้ำๆคืออย่างครับ

กำปั้นตีสามเทีย

เนี่ยโดนกำปั้นตีสามเตี้ยนะฮะ
คุณยายบอกแล้วมันเอาเข่ากดยายไว้แบบนี้

ใช่แล้วดูยายทำท่าให้ดูยายบอกยายเจ็บนะ

และยายก็ไปแจ้งความที่สพภูเขียวแล้วนะคะ

คุณยายก็พยายามตะโกนสุดเสียงเลยนะ
แล้วประตูเหล็กหน้าบ้านไม่ได้ปิดอยู่ไงคุณ
เพื่อนบ้านได้ยินนะฮะญาติได้ยินก็เลย

ก็ไปสืบทราบมาว่าผู้ชายคนนี้ก็คือนายสกล

ตำรวจจับนายสกลมาสอบสวนแล้ว
แต่คุณเขาให้การไม่รู้เรื่อง
เพราะอะไรมีลักษณะของอาการหลอน
ร้อนกัญชาค่ะเสพกัญชาจนหนัก
ใช่นะครับทีนี้แม่ของนายสกลก็ให้ข้อมูลกับนักข่าวเหมือนกันนะ
แม่บอกว่าลูกชายป่วยจิตเวท

แล้วก็ทีนี้พากลับมาอยู่ที่บ้าน
ปรากฏว่าลูกชายกินยาไม่ต่อเนื่อง
ที่สำคัญที่สุดคือดันไปเสพกัญชา

ยิ่งกินยาไม่ต่อเนื่องอีกโอ้โหไปกันใหญ่เลยนะ

แน่นอนว่าเจ้าหน้าที่นะคะนอกจากจะนำตัว
ก็คือจับตัวนายสกลมาได้แต่ยังไงก็ตาม

เพราะเขาก็มีอาการแบบพูดไม่รู้เรื่องมีอาการหลอนนะคะ
เดี๋ยวยังไงก็ต้องมีการแจ้งข้อหาดำเนินคดีกันต่อไปในภายหลังด้วยค่ะ